ส่วนความพร้อมของทีมชาติไทยนะครับธีรสินแดงดาแน่นอนครับ
ปอกแขนกัปตันทีมช่วงนี้ต้องเป็นของเขาเพราะว่าจะมีเกมนัดสำคัญของธีรศิลป์
กับการเล่นทีมชาตินัดที่หนึ่งร้อยครับ หลังจากประกาศรายชื่อออกมานะครับ
สามสิบคนเบื้องต้นของศึกชัยหน้าครับที่จะเตะกันในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้
แล้วก็มีชื่อของธีรสินแดงดาอยู่ในทีมชุดนี้ด้วยทำให้กองหน้ากัปตันทีมเมืองทองยูเนเต็ดครับ
มีโอกาสลงเล่นทีมชาติครบหนึ่งร้อยนัดในนามทีมชาตินะครับหลังจากที่ผ่านมา
ธีรสินทำไป สี่สิบสาม ประตูจากการเล่น เก้าสิบเก้า นัด รั้งตำแหน่งดาวยิงสูงสุดตลอดกาลเป็นอันดับ สาม
รองจากกิติศักดิ์เสนาเมืองที่ยิงหกสิบเก้าประตูแล้วก็เปียพงศ์ผิวอ่อนที่ยิงไปหนึ่งร้อยสามประตูนะครับ
ก็ตอนนี้นะครับธีรสินเนี่ยมีชื่อลงเล่นในเกมชัยนะครับที่พบกับจีน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ
จะทำให้ติดทีมชาติ หนึ่งร้อย เกมเป็นคนที่ห้าต่อจากเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับที่ติดไปหนึ่งร้อยสามสิบห้านัด
แล้วก็มีทศตวรรณศรีปานร้อยสิบนัดเปียพงผิวอ่อนกับดัสกรทองเหลาติดเท่ากันคนละหนึ่งร้อยเกมครับ
ก็ต้องลุ้นกันแต่แน่นอนครับเฮียสินจะเป็นผู้เล่นชุดหลักที่เดินทางไปแน่นะครับ
ผลงานแล้วก็ประสบการณ์ในนามทีมชาติชุดนี้เขาก็มีมากเป็นอันดับต้นอยู่แล้วครับ
ในเวลาหกโมงเย็นถึงสิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
จากนั้นลุ้นโปรแกรมกันนะครับว่าเราจะเข้าชิงอันดับ๓

สามเนี่ยก็ถ่ายทอด สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาที
ถ้าชิงชนะเลิศนะครับถ่ายท่อสิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาที

อันดับเจ็ดจะพบกับไนเจรียสองทุ่มตามเวลาประเทศไทยวันนี้ครับ
ทางโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนครับก็พูดถึงนะครับ
การฝึกซ้อมของทีมเมื่อวานที่ผ่านมาครับ
ซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมงเน้นไปที่เรื่องของการฟื้นฟูร่างกายเป็นหลัก
เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมนัดสุดท้าย
ชหนึ่งก็บอกว่าการเจอไนเจรียเป็นการเจอกันครั้งแรก
แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีในการพบกับทีมจากทวีปแอฟริกา
ซึ่งถือว่าไนเจรียเข้าร่วมการแข่งขันบอลโลกอย่างสม่ำเสมอ
แล้วก็เป็นทีมที่มีประสบการณ์ในระดับสูงมากมาย
และเป็นทีมที่ผู้เล่นตัวใหญ่มีความเร็วเทคนิคดี
ซึ่งจะทำให้ทีมไทยนั้นได้เห็นจุดอ่อนของตัวเอง
แล้วก็พัฒนาขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งได้ครับ